กลับมาติดตามประเด็นทางสังคมแล้วก็ประเด็นอาชญากรรมกันบ้างนะครับ
มาดูข่าวนี้ก่อนความรุนแรงในครอบครัวญาติมิตรยิงกันเองนะครับ
เพราะว่าหลานเขยไม่พอใจลุงเขยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีที่มากล่าวหา
หาว่าหลานเขยมาแอบตัดไม้ไผ่
ปรากฏว่าหลานเขยคนนี้พอถูกด่ามากนะครับ
ก็เลยไปคว้าปืนแก๊ปมายิงลุงเขยของตัวเองอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ชุดสืบสวนสพศรีมหาโพธิเข้าควบคุมตัวนายประวีจำเรือง
อายุสี่สิบสามปีขณะที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
ซึ่งนายประวีใช้ปืนแก๊ปยิงนายนานแสงเกตอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีลุงเขยจนบาดเจ็บ
เหตุเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในบ้านที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านทามนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนนำตัวผู้ต้องหาขึ้นไปตรวจสอบบนบ้านพัก
ก็พบปืนแก๊ปวางพิงไว้บริเวณต้นเสากลางบ้านพร้อมกับอุปกรณ์
จึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐานเพื่อส่งตรวจสอบว่าเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหรือไม่นะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านของนายนานผู้บาดเจ็บ
ก็พบคราบเลือดหยดเป็นทางทางญาติได้นำตัวของนายนาม
ไปส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิไปก่อนหน้านี้แล้ว
และก็ยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
จากการสอบสวนนายประวีจำเรืองผู้ต้องหาซึ่งเป็นหลานเขยของนายนานเนี่ยนะครับ
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองและนายนานผู้บาดเจ็บ
ทะเลาะกันเรื่องของไม้ไผ่ โดยลุงเขยมากล่าวหาว่าตัวเขา
ลักลอบตัดไม้ไผ่แล้วก็ดุด่าต่อว่าต่างนานาแล้วครับ
จนทำให้ตัวเขาเกิดความโมโหก็เลยได้ใช้อาวุธปืนแก๊ปที่อยู่หน้าบ้าน
ขออภัยที่อยู่บนบ้านยิงใส่ลุงเขยจนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นไม่ได้หนีไปไหนนะครับรอตำรวจอยู่ที่บ้านพักครับ
แล้วเราตัดไม้นี่เราตัดประจำอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ครับไม้เราตัดทุกปีพี่น้องตัดทุกปี แล้วนี่ผมก็ตัดให้พี่น้องฝั่งนู้นแล้วผมก็จะมาตัดที่บ้านขาย ก็มีมีตังค์นี่ก็มีตังค์สักบาทเลยวางไปซื้อยืมตังค์ไปร้อย ครับ ครับ แล้วคนที่ว่านี่คือใคร คือ เป็นเป็นเขย เขยเป็นคนที่ อ่า แล้วเรายิงตรงไหนเรายิงตรงไหน หน้าบ้านเหรอ เอารถใครอยู่ข้างหลัง
ก็ตำรวจนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับก็ส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ